คุณผู้ชมครับคนรุ่นใหม่สามารถนำผ้าไทยมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
เพราะปัจจุบันนี้ครับดีไซเนอร์รุ่นใหม่มีการดึงความสวยงามของผ้าไทยแต่ละพื้นที่
มาออกแบบตัดเย็บให้ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็มีการดึงเอกลักษณ์ความสวยงามของผ้าแต่ละพื้นที่มาเชื่อมโยงกับเรื่องของการท่องเที่ยว
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยววิถีไทยติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ผ้าไทยท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดถูกนำมาดีไซน์ตัดเย็บเป็นชุดผ้าไทยแสนเก๋และทันสมัย
เหมาะกับคนสมัยใหม่ค่ะ ผ้าไทยทั้ง ห้าสิบห้า ชุด ถูกนำมาจัดแสดงแฟชั่นโชว์นี้
ออกแบบโดย young designer สิบห้า คน และห้องเสื้อชื่อดังอย่างอาซาวา ทูแกลเลอรี่ ชัยโกลาเบล
ฮุกและอิชชูที่มีแรงบันดาลใจจากคุณค่าของผ้าไทย
ตั้งแต่ยังเป็นเส้นได้จนกลายเป็นผืนผ้า การแสดงความสวยงามของผ้าไทย
เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานเส้นทางผ้าไทยเส้นใยแห่งภูมิปัญญาเทิดไทยองค์ราชินี
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ

ทททยังชวนท่องเที่ยววิถีไทย ร่วมเรียนรู้ชุมชนท้องถิ่นผ่านเส้นทางผ้าทอไทย
ด้วย สิบห้า เส้นทางท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจจากการเรียนรู้ผ่านการสาธิตการทอผ้าและลวดลายในแต่ละท้องถิ่น
มัดหมี่โฮและมัดหมี่อัมปรมจังหวัดสุรินทร์ ผ้าพิมพ์ลายโขมพัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สะท้อนความเป็นมาของวัฒนธรรมความเชื่อและสิ่งแวดล้อมค่ะ
แหล่งที่ผลิตผ้าไทยอยู่ที่ไหนบ้าง

ทีนี้เราจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเราจะต้องพยายามทำเส้นทางให้ได้
เส้นทางของผ้าไทยเพื่อเอามาโปรโมท

ทำเส้นทางของผ้าไทยขึ้นมาให้ทุกคน
ให้คนได้รู้จักว่าอ๋อมันมี แหล่งทอผ้าอยู่ที่ไหนบ้าง

และบวกกับแหล่งท่องเที่ยวใกล้นะครับ
อันนี้ก็เป็นการสร้างเรื่องท่องเที่ยวเข้าไป

ยังเป็นหนึ่งที่จะช่วยกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น

สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้บัตรเครดิต
ใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยว
หลักเลยก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับ
ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเป็น เราจะมี
เราทำสัญญากันหมายถึงว่าเรา
ตกลงว่าเราจะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะฉะนั้นในการจัดกิจกรรมอะไรของการท่องเที่ยว
ก็จะมีธนาคารกรุงเทพจะเข้าเป็นผู้สนับสนุนเป็นหลักนะครับ

สังเกตดูว่าเราจะมีโบชัวร์ไปที่บ้านประจำ

เพราะฉะนั้นในตรงนั้นมันก็จะมีการกระตุ้นตรงนั้นเองว่ามีส่วน
กระตุ้นส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องส่วนลด

ให้สิทธิพิเศษให้เอเจนทีฟอะไรต่างเพิ่มเติม

สำหรับผู้ที่ถือบัตรจะได้รับสิทธิประโยชน์หลัก
ที่ทางทททและธนาคารมอบให้ตลอดทั้งปี
โครงการนำเที่ยวรูปแบบต่าง
แอดเวนเจอร์ แนวธรรมชาติ เทศกาล
การท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม

สำหรับผู้ที่มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรตามเงื่อนไข
และมีสิทธิ์เข้าร่วมเทศกาลหลักที่ทททจัดขึ้น อย่างเช่นงานนี้ค่ะ
นิทรรศการเส้นทางผ้าไทย เส้นใยแห่งภูมิปัญญาเทิดไทยองค์ราชินี
จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
เข็มกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน